กราบขอบคุณท่านประธานสภานะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ในสภาทุกท่านที่เคารพครับ และพี่น้องประชาชนที่ เอ่อ
ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ผมนายสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะ กำกับ กรมธนารักษ์ นะครับ
ที่ราชพัสดุนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องเอ่อ
ขอขอบคุณนะครับ ทางท่านยุทธพงศ์
จรัสเสถียร นะครับ
ที่ ได้เอาใจใส่ นะครับ มา เอ่ออภิปรายผม
ที่เดิมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเดิม
ตั้งแต่สมัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นก็คือเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
เป็นห่วงในเรื่องของระบบน้ำนะครับ

ของ ประชาชนและนักอุตสาหกรรมในบริเวณชายฝั่งทะเล
ก็จึงได้นะครับ จัดการดำเนินการหาน้ำจืด
ดังนั้นเนี่ยในสมัยนั้นคณะรัฐมนตรีก็จึงได้
ดำเนินการนะครับจัดตั้งบริษัท

ส่งน้ำภาคตะวันออกนะครับให้ดูแลบริหารจัดการน้ำ
โดยในสมัยนั้นนะครับ ก็มอบให้ นะครับการประปา
ส่วนภูมิภาคสมัยนั้นเนี่ยดูแล
ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจ
ที่เข้าไปดำเนินการดูแลในเรื่องของการจัด
ส่งน้ำนะครับเพื่ออุปโภคบริโภคเพื่ออุตสาหกรรม
ให้กับพี่น้องชาวตะวันออกนะครับ
เพื่อจะได้พัฒนาภาคตะวันออกเนี่ยให้ มีความ เจริญ
แล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในภาคตะวันออกในสมัยนั้นนะครับต่อมาเมื่อ
ต่อมานะครับ ต่อมาได้มีการนะครับแปลง บริษัท อีส วอเตอร์
หรือ บริษัท ส่งน้ำทางภาคตะวันออกนั้นนะครับให้เป็นบริษัทเอกชนนะครับ
ก็เลยเลยให้เอกชนเข้าไป
ถือหุ้น นะครับ เอ่อประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โดยการประปาส่วนโดยการประปาส่วนภูมิภาคถือหุ้นนะครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ มีการนิคม ถือถือหุ้นอีกเล็กน้อยนะครับ
ที่เหลือก็เป็นเอกชน นะครับ ตามที่ท่านยุทธพงศ์นะครับ
ได้ตั้งกระทู้สดถามเมื่อเดือนก่อนนะครับว่านะครับ
การเปิดประมูลในครั้งนี้นะครับในการเปิด ประมูลคัดเลือกนะครับ
เปิดการคัดเลือกในครั้งนี้นั้นนะครับทำไมนะครับ
กรมธนลักษณ์โดยผมซึ่งเป็นประธานนะครับไม่เอื้อให้กับบริษัทนะครับ
ส่งน้ำภาคตะวันออกวันนั้นผมได้ตอบท่านไปแล้วนะครับ
ว่าบริษัท อิสวอเตอร์ หรือบริษัทส่งน้ำภาคตะวันออกนั้น
ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้วนะครับขณะนี้เป็นบริษัทเอกชนโดยสมบูรณ์
และเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแข่งขันกันตามปกติ นะครับ
ธรรมดานะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อ ดังนั้นเนี่ยนะครับ
บริษัทส่งน้ำภาคตะวันออกหรือ East Water นั้น นะครับ
ได้มีสัญญากับกรมธนารักษ์นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ
แบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับ
ได้เซ็นสัญญาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ
จะสิ้นสุดสัญญาในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ
ก็คือ ประมาณปลายปีหน้า นะครับ ส่วนอีกสองส่วนนะครับ
ที่ได้รับมอบมาจากกระทรวงกรมชลประทานและ กรมโยธา
ธิการนะครับอีกสองส่วนนั้นนะครับเอ่อ
ไม่ได้มีการเซ็นสัญญานะครับกับกรมธนรักษ์
ตั้งแต่สมัยที่กรมธนรักษ์เนี่ยได้รับมาจากนะครับ
กรมโยธาและกรมชลนะครับเป็นการเอ่อ
ให้เช่าบริหารไปพลางก่อนนะครับโดยท่อหนึ่งนะครับ
ก็จะจ่าย ผลตอบแทนให้กับรัฐ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อีกส่วนหนึ่งจะจ่ายให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสัญญาที่จะหมดในปี หกหก นั้น
นะครับ เอ่อ East Water ก็จะจ่าย เอ่อ จะจ่ายผลประโยชน์ให้กับรัฐ
เพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ
เมื่อในปลายปีหน้าจะหมด สัญญาในท่อแรก นะครับ
กรมธนลักษณ์จึงเล็งเห็นว่าหาก ไม่ ดำเนินการหาผู้
มาเช่าบริหารจัดการน้ำนั้นนะครับถ้าใช้เวลาโดยกระชั้นชิด
ในในปีหกหกก็จะเกิดปัญหาในทางปฏิบัติ
เนื่องจากว่านะครับเอ่อ ภาคตะวันออกซึ่งเป็นเอ่อ
นิคมอุตสาหกรรมจำนวนมากมายนะครับมี โรงงานนะครับ
กลั่นน้ำมันจำนวนมากมายมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ
เป็นอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมธนรักษ์จึงให้ความสำคัญ
ในการบริหารจัดการน้ำนะครับในท่อส่งน้ำของภาคตะวันออก
นะครับเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับ เนื่องจากว่ากรมธนรักษ์
มีศักยภาพในการดูแลบริหารจัดการที่ดินของกรมธนารักษ์
ซึ่งมีถึงประมาณ สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศก็จริงอยู่ แต่เรื่องการบริหารจัดการน้ำนั้น
นะครับกรมธนรักษ์ต้องยอมรับว่าไม่มีความเชี่ยวชาญนะครับ
ดังนั้นกรมธนลักษณ์ จึงได้ นะครับ
ไปจ้างให้นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เอ่อ
เป็นที่ปรึกษาแล้วก็รับนะครับแล้วก็รับในการไปศึกษานะครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเรื่องของผลประโยชน์
ในเรื่องต่างๆที่จะมารวบรวมเพื่อทำนะครับ
ที โอ อาร์ นะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งกระทรวงเกษตร
ซึ่ง มหา มหาวิทยาลัยเกษตรนั้นนะครับพวกเรา นะครับ
ตลอดจนผู้แทนราษฎรก็ดีพี่น้องประชาชนก็ทราบว่า เอ่อ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นนะครับมีความเชี่ยวชาญ นะครับ
ในเรื่องน้ำในเรื่องชนรับประทานในเรื่องของการเกษตรนะครับ
อย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตร
จึงได้รับ เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ไปทำนะครับ ระเบียบวิธีการ
ตลอดจนปริมาณน้ำที่ออกจากท่อก็ดีนะครับตามสัญญาที่
กรมธนารักษ์รับผิดชอบอยู่ นะครับซึ่ง มหาวิทยาลัยเกษตร
เมื่อได้ศึกษาโครงการอย่างครบถ้วนรอบคอบแล้วนะครับ
ก็ได้มีข้อเสนอแนะในคำปรึกษาว่านะครับแนวทาง นะครับ
ที่ควรจะดำเนินการในเรื่องของเอ่อท่อส่งน้ำทั้งหมดของ
ภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นั้นควรจะทำอย่างไร
เพื่อให้เกิดความรัดกลุ่มนะครับในเรื่องของการส่งน้ำ
แล้วก็ในการ ส่งผ่าน นะครับการดูแลบริหารจัดการน้ำ
เพื่อไม่ให้ อี อี ซี ทางภาคตะวันออกซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจ
ที่มีความสำคัญนั้น เกิดความเสียหายและก็เกิดการขาดตอนต่อเนื่อง
นะครับจึงได้กำหนดสี่ ออกมาเป็นสี่แนวทางนะครับ
วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ
ก็คือวิธีการประมูลนะครับส่วนวิธีการประมูลทั่วไปนั้นนะครับ
มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับ ในด้านต่างๆนะครับ
แนวทางที่สองวิธีการยกเว้นการประมูลโดยวิธีจำเพาะเจาะจง
เลือกเอกชนรายใดรายหนึ่ง นะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับ
แนวทางวิธีที่สามเป็นวิธียกเว้นการประมูล
โดยใช้วิธีคัดเลือกเอกชนอย่างน้อยนะครับสามราย
วิธีนี้คล้ายคลึงกับการเปิดประมูลเนื่องจากมีการแข่งขัน
และรัฐสามารถพิจารณาศักยภาพของเอกชนที่จะมาร่วมประมูล นะครับ
ที่มีความสามารถในการบริหารจัดการน้ำได้ นะครับ
และวิธีที่สี่นะครับแนวทางการดำเนินการอื่น
ในการบริหารจัดการน้ำสายหลักในภาคตะวันออกนะครับ
ที่จะเป็นไปได้ในอนาคตเช่นรัฐ ดำเนินการเองนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับทางมหาลัยเกษตรจึงได้มีข้อแนะนำนะครับ
ให้กรมธนารักษ์ นะครับใช้วิธี แนวทางที่สามนะครับ
เป็นวิธียกเว้นการประมูลนะครับโดยวิธีการคัดเลือกเอกชน
อย่างน้อยสามรายและให้มีการกำหนดเงื่อนไข
ประกอบการเจรจา ที่จะเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐ
ในกระบวนการคัดเลือกเพื่อให้เกิดการแข่งขัน
ระหว่างเอกชน เมื่อมหาวิทยาลัยเกษตร ได้ศึกษาและวิเคราะห์โครงการเรียบร้อยแล้ว
กรมธนารักษ์จึงเห็นพ้องด้วย กับการรายงานผลการศึกษาและวิเคราะห์โครงการ
และเห็นว่า กรณีดังกล่าว เป็นการจัดประโยชน์ที่ราชพัสดุ
ที่มีราคาเกินกว่าห้าร้อยล้านตามพรบที่ราชพัสดุนะครับ
จาก ซึ่งมีการกำหนด การใช้ประโยชน์
เฉพาะที่รับราชพัสดุตามข้อ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งกฎกระทรวง
การจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และมหาวิทยาลัยเกษตร ได้จัดทำรายงาน
การศึกษาวิเคราะห์โครงการดังกล่าว รวมทั้ง นะครับผลตอบแทน
ตามข้อยี่สิบสองและข้อยี่สิบสามของกฎกระทรวงของกฎกระทรวงเรียบร้อย
จึง คณะกรรมการ ที่ราชพัสดุตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้กำหนด จะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการที่ราชพัสดุ กรมธนารักษ์
ได้นำเสนอคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณา หรือปฏิบัติตามคำแนะนำของกรรมการที่ราชพัสดุที่มีหน้าที่ และมีอำนาจในการพิจารณา กลั่นกรองเสนอคณะกรรมการที่ราช
ทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายตามมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติ ที่ราชพัส
พศสองพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับประกอบกับคณะกรรมการประกอบกับคำสั่งกระทรวงการคลังที่หนึ่งห้าหกเจ็ด ทับสองห้า หกสองลงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนในการประชุมอนุกรรมการครั้งที่สอง
เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และยังได้มีผู้แทนมหาลัยเกษตร
จะให้ใช้วิธีที่สาม นะครับแนวทางที่สามในการคัดเลือก ในการคัดเลือก
ก็ได้ไปขออนุมัติในการดำเนินการตามที่มหาลัยเกษตร ได้มีข้อเสนอแนะตามวิธีการที่สามมานะครับ
และกรมธนรักษ์ก็ได้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการนะครับในการคัดเลือก
และท้ายที่สุดนะครับก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ยื่นข้อเสนอ นะครับ
ในเรื่องของ เปิดยื่นข้อเสนอ
ในเรื่องที่จะเปิดข้อเสนอโดยกรมธนลักษณ์ได้กำหนดวัตถุประสงค์
ได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการดำเนินการโครงการไว้อย่างชัดเจนในเอกสารของการคัดเลือก
เพื่อให้เอกชนเนี่ยสามารถที่จะจัดการดูแลบำรุงรักษาท่อส่งน้ำภาคตะวันออก
ให้สามารถตอบตอบสนองในความ ต้องการของชุมชนและก็ของนิคมอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกได้ นะครับ
ดังนั้นนะครับจึงได้ เปิดการ นะครับ ประกวดราคานะครับ
และก็นอกเหนือจากนั้นตามที่บอกว่าทำไมถึง กรมธนรักษ์ถึงได้ เชิญนะครับ
บริษัทที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในการ ในการที่จะมาเช่าบริหารโครงการของกรมธนารักษ์ในครั้งนี้
โดยมหาลัยเกษตรนะครับก็ได้แนะนำวิธีการตาม แนวทางที่สามนั้น
นะครับก็ให้เชิญชวนเอกชนนะครับที่สนใจนะครับที่สนใจจะเข้ามาบริหารจัดการน้ำนะครับ
รับบริหารจัดเช่าและจัดการน้ำในโครงการ ของกรมธนารักษ์นะครับ
และท้ายที่สุดมีผู้นะครับ เสนอตัวนะครับเชิญมาแล้ว
มีผู้ที่เสนอและให้ความสนใจนั้นนะครับจำนวน
เชิญมาจำนวนห้าลายแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีการเสนอตัวมาเพียงสี่ราย
และในขณะเดียวกัน นะครับในขณะเดียวกันในขณะที่ คณะกรรมการก็กำลังสรรหาผู้ที่จะมาร่วม ยื่นข้อเสนอ
ก็ยังมีอีกสองบริษัท
ซึ่งคณะกรรมการไม่ได้ ไม่ได้เชิญนะครับได้ยื่น ข้อเสนอ ในบริษัทของตน
เพื่อที่จะขอเข้ามา ในงานนี้ด้วย
อีกสองบริษัทก็ตามที่ท่านได้กล่าวถึงก็คือบริษัทวงสยามและก็บริษัทวิก
นั่นแสดงว่านะครับกรมธนรักษ์และคณะกรรมการไม่ได้มีความปิดกั้นผู้เชี่ยวชาญ
หรือบริษัทที่มีความชำนาญเพิ่มเติมนั้นเข้ามาร่วมแข่งขันเลย
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นเจ็ดบริษัท
ส่วนบริษัทกราฟนั้นนะครับที่ ที่อยู่หนึ่งในเจ็ดนั้นนะครับ
บริษัทกั๊บ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเพราะเนื่องจากว่าไม่เคยบริหารจัดการเรื่องน้ำ
ส่วนการประปาส่วนภูมิภาคนั้นนะครับเนื่องจากเป็นรัฐวิสาหกิจ
ก็จึง ก็จึงไม่เข้าร่วม นะครับก็จึงไม่เข้าร่วมดังนั้น
ดังนั้นก็จะเหลือแต่ห้าบริษัท
และในการเปิดประมูลครั้งแรกนะครับในการเปิดประมูลครั้งแรก
ก็จะได้ก็ได้ในการเปิดยื่นข้อเสนอครั้งแรกนั้น
มีผู้มาเสนอห้าลาย นะครับมีผู้มายื่นเสนอ

คณะกรรมการเนี่ยนะครับ ที่การ การเปิดประมูลครั้งแรก
เปิดการยื่นข้อเสนอครั้งแรกนั้น

อยากจะขอสไลด์ขึ้นให้หน่อยนะครับ
สไลด์ที่ ตารางยื่นข้อเสนอคัดเลือกครั้งที่หนึ่ง

การยื่นข้อเสนอครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับ
ได้ยื่นเสนอปริมาณน้ำนะครับ
ที่เสนอปริมาณน้ำเนี่ย ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามสิบนะครับ ต่อปีนะครับ
มีปริมาณปริมาณน้ำตัวเลขของปริมาณน้ำเนี่ย

ส่วนบริษัทวงสยามก่อสร้าง
ได้เสนอไว้นะครับ ห้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ถึง สองร้อยยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านคิว
ท่านสมาชิกและท่านประธาน
เฉพาะเรื่องข้อเสนอ
ในปริมาณน้ำมันก็เกิดความลักหลั่นกันแล้วนะครับ เอ่อช่องที่

ค่าแรกเข้าเพื่อทำสัญญานะครับเป็นล้านบาทนะครับ
บริษัทวงเสนอมาแปดร้อยล้านบาท
ส่วนผลประโยชน์ตอบแทนรายปีเป็นล้านบาท
เสนอมาเท่ากัน สองพันเก้าร้อยแปดจุดศูนย์สาม ล้านบาท
และ สองพันเก้าร้อยจุด สองพันเก้าร้อยแปดล้านจุดศูนย์สาม ล้านบาทนะครับ
ส่วนค่าตอบแทนที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์
แต่บริษัทวงเนี่ย ให้เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นส่วนแบ่งรายได้รายปีตามตามช่องที่หก
ตามที่ช่องที่หกจุดหนึ่งเนี่ย
ถ้าคำนวณตามผลการศึกษาของมหา
เกษตรนะครับก็จะได้
ส่วนบริษัทวงก็จะได้ ห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามห้า ล้านบาท
อันนี้ถ้าคำนวณตามที่มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ย
คำนวณปริมาณน้ำเอาไว้
ส่วน หกจุดสอง คำนวณตามใบเสนอราคาของบริษัท
เสนอมา ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท
ส่วนบริษัทวงเสนอมา ห้าพันสามร้อยยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท
ส่วนในช่องที่เจ็ด
รวมผลประโยชน์ค่าตอบแทนแรกเข้าค่าตอบแทนราย
ค่าตอบแทนรายปี
และส่วนแบ่งรายได้นะครับเป็นล้านบาทนะครับ
ถ้าคำนวณจาก ผลการศึกษาของมหาลัยเกษตรนั้น
ให้รัฐ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่เจ็ด ล้านบาทนะครับ
ส่วนบริษัทวงนะครับ
ให้ เก้าพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดสองสี่ ล้านบาทนะครับ
แต่ถ้าคำนวณตามใบเสนอราคาของบริษัทนะครับ

ให้ เก้าพันสามสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาทนะครับ
อันนี้เป็นเหตุผลของคณะกรรมการคัดเลือกนะครับ
ที่ไม่สามารถที่จะตัดสินได้ ว่า
จะให้บริษัทไหนเป็นผู้ชนะ
ทั้งนี้เนื่องจากนะครับ
เพราะไม่ได้กำหนด ปริมาณน้ำที่ มหา มหามหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยได้ศึกษาไว้
นะครับ ในหนึ่งปีเนี่ยท่อส่งน้ำทั้งสามท่อของกรมธนารักษ์เนี่ยมีศักยภาพสูงสุด
ในการส่งน้ำว่าจะสามารถส่งน้ำได้เท่าไหร่นะครับ

ได้ศึกษาออกมาแล้วว่ามีศักยภาพในการส่งน้ำได้สูงสุดนะครับ
ต่อปีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบล้านคิวเท่านั้นนะครับ
ตาม มหาลัยเกษตรที่เป็นที่ปรึกษาให้ให้ชัดเจนลงไปนั้น
ตั้งต้นเรื่องของน้ำไว้นะครับปริมาณน้ำไว้ สามร้อยห้าสิบเก้าถึงห้าร้อยสองล้าน นะครับ
ส่วนวง ห้าสิบแปดจุดเก้า ถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านคิวนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการคัดเลือก จึงไม่สามารถที่จะ
ชี้ขาดตัดสินให้ใคร เป็นผู้ชนะราคาได้ นะครับ
และเป็นผู้บริหารจัดการน้ำได้
มันก็มีปัญหาเรื่องปริมาณน้ำที่ไม่เท่ากัน
ถ้าจะวงนะครับปริมาณของน้ำก็ไม่เท่ากันนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการ จึงได้พิจารณานะครับ
แล้วเห็นว่าจะตัดสินให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ
ก็ไม่เกิดความเป็นธรรมไม่เกิดความโปร่งใสนะครับ
แล้วก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ
ดังนั้นนะครับก็จึงพิจารณานะครับคณะกรรม
การ คณะกรรมการ คณะกรรมการจึงได้ นะครับยกเลิก นะครับ
ในการยื่นข้อเสนอในครั้งแรกนะครับ
และคณะกรรมการจึงได้
เปิดประกาศจึงได้เชิญนะครับ
บริษัททั้งห้าบริษัทเดิมนั้นเข้า
เข้าทำการนะครับยื่นข้อเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ
นำคดีนำเรื่องของ
นำเรื่องของการยื่นข้อเสนอในครั้งนี้นะครับ
ไปยื่นต่อสารปกครอง

ขอให้คุ้มครองนะครับขอให้คุ้มครองชั่วคราวนะครับ
ในการที่ คณะกรรมการ นะครับ
ในการสัญหาผู้ที่จะมา
บริหาร เช่าและบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออกในที่ดินของกรมธนารักษ์ นะครับ
เป็นคดีนะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ด สี่หกทับสองห้าหกห้า นะครับ
ระหว่างนะครับบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออก
มหาชน ผู้ฟ้องคดีนะครับกับคณะกรรมการคัดเลือก
ในการจัดให้เช่าบริหารระบบท่อส่งน้ำ สายหลักในภาคตะวันออกที่หนึ่ง
และกรมธนรักษ์ที่สองนะครับ ได้ฟ้องว่าได้ขอคุ้มครองว่านะครับ
ได้ขอคุ้มครองว่าให้ผู้ถูกฟ้องคดี ทั้งสอง

เว้นการกระทำใดๆตามกระบวนการให้คัดเลือกเอกชน

เพื่อบริหาร และดำเนินการท่อส่งน้ำภาคตะวันออก
ลงในวันที่สิบ กันยายนสองห้าหกสี่นะครับ
ผู้ฟ้องคดีมีคำขอวิธีการชั่วคราวก่อนคำพิพากษา
พร้อมคำฟ้องนะครับ

ดังนั้นศาลจึงมีข้อวินิจฉัยว่า คดีนี้ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า
เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง
ได้ออกประกาศเชิญชวนเอกชน เพื่อบริหารและดำเนินการระบบส่งน้ำ
สายหลักในภาคตะวันออกลงวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้า
พร้อมเอกสารสำหรับคัดเลือกเอกชนและร่างสัญญา
และได้มีหนังสือลงวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เชิญชวน
เชิญชวนผู้ฟ้องคดีเข้าร่วมยื่นข้อเสนอโครงการดังกล่าว
สัญญา ฟ้องคดีที่สอง ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองได้จัดให้มีการประชุม
รับฟังการชี้แจงรายละเอียด

และตอบคำถามกับ โครงการดังกล่าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้า
โดยมีผู้ฟ้องคดีและเอกชน รายอื่นอีกสี่รายเข้าร่วมประชุม
ต่อมาวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้า
ผู้ถูกฟ้องคดี ที่สองได้มีการ ได้มีการเปิดประกาศ
ซองเอกสารข้อเสนอในโครงการดังกล่าว
โดยผู้ถูกฟ้องคดีและเอกชนอีกสองรายได้ยื่นซอง
เอกชนได้ยื่นซองเอกสารข้อเสนอต่อคณะกรรมการ
รับซองเอกสารข้อเสนอ
จากนั้นเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้มีหนังสือ
ถึงผู้ฟ้องคดีแจ้งเรื่อง
ยกเลิกกระบวนการคัดเลือกเอกชนเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม
และจะดำเนินการปรับปรุงประกาศเชิญชวนฉบับใหม่
เพื่อให้ผู้ฟ้องคดี ยื่นข้อเสนอต่อไป
ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยจึงได้มีหนังสือลงวันที่หนึ่งกันยายน
โต้แย้งคำสั่งดังกล่าวต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง
ได้ออกประกาศเชิญชวนผู้บริหาร ผู้บริหารและดำเนินการท่อส่งน้ำสายหลัก
ในภาคตะวันออกลงวันที่สิบกันยายนสองห้า
พร้อมเอกสารสำหรับคัดเลือกเอกชนและร่างสัญญา
และมีหนังสือลงวันที่สิบกันยายนส่งประกาศเชิญชวนดังกล่าว
ให้ผู้ฟ้องคดี เมื่อพิจารณาประกาศ เชิญชวน
และเอกสารสำหรับคัดเลือกเอกชนฉบับลงวันที่สิบหกกรกฎาคมแล้ว
จะเห็นได้ว่า ข้อ แปดจุดหนึ่ง และข้อ แปดจุดสอง ของเอกสารสำหรับคัดเลือกเอกชน
ดังกล่าวได้กำหนดให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง
สามารถสงวนสิทธิ์ที่จะยกเลิกการประกาศ เชิญชวนได้
หากมีเหตุซึ่งเชื่อได้ว่า
การการดำเนินการคัดเลือกทำไป โดยไม่สุจริต
หรือการสมยอมกันในเรื่องการเสนอราคาค่าตอบแทน
หรือมีผู้เสนอราคาเพียงรายเดียว
หรือ ผลประโยชน์ตอบแทนที่เสนอนั้น
ยังไม่เหมาะสมกับมูลค่าโครงการ
หรือศักยภาพของโครงการ
หรือเหตุอื่นใดที่ทางราชการเห็นสมควร
เพื่อประโยชน์ของทางราชการ
จึงเป็นอำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง
ที่จะวินิจฉัยยกเลิกประกาศเชิญชวน
ดังกล่าว ดังกล่าวได้
หากมีเหตุตามที่กำหนด
ส่วนการกำหนดหลักเกณฑ์
ส่วนการกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติประกาศเชิญชวน

ยายนสองห้าหกสี่นั้น
เป็นกรณีที่ศาลจะต้องพิจารณาในเนื้อหาแห่งคดีต่อไป

อันควรเชื่อว่าคำสั่งยกเลิก
การดำเนินการคัดเลือกเอกชน
ตามประกาศเชิญชวนฉบับลงวันที่สิบหก

และการออกประกาศเชิญชวนฉบับลงวันที่สิบ

จะไม่ชอบด้วยกฎหมาย

จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง

เห็นว่าคำสั่งยกเลิกดำเนินการคัดเลือกเอกชน
ตามประกาศเชิญชวนฉบับลงวันที่สิบหกกันยายน
การออกประกาศเชิญชวนฉบับลงวันที่สิบกันยาสอง
ซึ่งเป็นมูลเหตุข้อพิพาทในคดีนี้
มีผลเพียง ทำให้ผู้ฟ้องคดี
ต้องยื่นซองเสนอใหม่อีกครั้งเท่านั้น
มิได้เป็นการตัดสิทธิ์ ผู้ผู้ฟ้องคดี
ในการเข้ายื่นซองเสนออีกครั้งแต่อย่างใด
หากภายหลังศาลเห็นว่ากระบวนการ
ในการคัดเลือกเอกชนตามประกาศเชิญชวนฉบับใหม่

และทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย
ผู้ฟ้องคดีก็สามารถเรียกค่าเสียหาย
ตามกฎหมายในภายหลังได้
กรณีจึงมิทำให้เกิดความเสียหาย
ในภายหลังแก่ผู้ฟ้องคดี
แต่อย่างไรกรณีจึงไม่มีเหตุ
สมควรที่ศาลจะกำหนดการหรือวิธีการ
บรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ฟ้องคดี
เป็นการชั่วคราวก่อนคำพิพากษา
โดยสารสั่งสั่งให้ทุเลาบังคับ
ตามคำสั่งผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่แจ้งยกเลิกการคัดเลือกเอกชน
ตามประกาศลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม และการประกาศเชิญชวนลงวันที่ สิบ กันยายน
ได้ตามมาตรา หกสิบหก วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง สองพัน
จึงมีคำสั่ง ยกคำร้องขอทุเลาบังคับตามคำสั่งและประกาศ พิพาทของผู้ฟ้องคดี
ก็จะเห็นได้ว่านะครับก็จะเห็นท่านประธานครับนะครับกรณีนะครับที่ศาลยกคำร้องนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ
คณะกรรมการนะครับได้ดำเนินการอย่างถูกต้อง

ในเรื่องที่ไม่สามารถพิจารณานะครับให้รายใดรายหนึ่ง
เป็นผู้ที่จะได้บริหารจัดการน้ำในภาคตะวันออก

วันอ้าน

วันออก

เอาไงดีครับท่านประธาน อภิปรายต่อครับ ครับ
ดังนั้นนะครับคณะกรรมการ นะครับ
คณะกรรมการคัดเลือกนะครับก็จึงได้ นะครับ
ดำเนินการต่อนะครับโดยวันที่โดยเมื่อเอ่อ
ครบกำหนดวันประกาศวันที่สิบกันยายน
ในครั้งที่สองนั้นนะครับเอ่อก็จึงได้เอ่อ
ไม่ได้ระงับในการประกาศในครั้งที่สอง
และครั้งที่สองนั้นนะครับก็ยังมีห้าลาย
ที่ยังมีสิทธิ์ที่จะเข้ายื่นซองนะครับ
ในราคานะครับก็ยังมีสิทธิ์เข้ายื่นซอง
และ อีสวอเตอร์ ที่เป็นผู้ฟ้องคดีนั้นนะครับ
ก็ได้เข้าแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และมีผู้ยื่นซองนะครับในครั้งที่สองนั้น
สามรายนะครับเอ่อดังสไลด์นะครับ
ที่สองที่จะขึ้น เอ่อที่ที่จะขึ้นนะครับ

ครับสไลด์ที่สองนั้นนะครับ
คณะกรรมการนะครับได้ ชี้ชัดลงมาเลยนะครับ
ว่า ท่อส่งน้ำนั้นนะครับทั้งปัจจุบันและในอนาคตนะครับ
ก็คือใช้ตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้านคิวตามตามช่องที่สองนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ล้านคิว ถึง สามร้อยห้าสิบหก จุดสี่เจ็ด ล้านคิว
นะครับโดยบริษัท อีส วอเตอร์ นะครับได้ยื่นนะครับ
จ่ายค่าแรกเข้าเพิ่มขึ้นอีกร้อยล้านนะครับ
คราวที่แล้วมันเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ
คราวคราวแรกเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับ
ในครั้งนี้จึงได้ยื่นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ
ส่วนค่าประโยชน์ตอบแทนรายปีนั้นเท่าเดิมนะครับและค่าตอบแทนนะครับ
ในครั้งแรกเนี่ยที่ อิสวอเตอร์ ได้ยื่นไว้นั้นนะครับ
ให้สามเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ยื่นกระโดดขึ้นมาเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โดยจากการคำนวณตาม ช่องที่หกนะครับ
หกจุดหนึ่ง เนี่ยถ้าคำนวณตามผลการศึกษาของมหาลัยเกษตรเนี่ยนะครับ
ของ East Water เนี่ยนะครับก็จะต้องจ่ายค่าผลประโยชน์เนี่ยนะครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ล้านบาท นะครับ ถ้าหากคำนวณ
ตามใบเสนอราคาของบริษัทก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ล้านบาทเท่ากันนะครับ
ของบริษัทวิกนะครับปริมาณน้ำเท่ากันนะครับ
แล้วก็ค่าแรกเข้าให้ห้าร้อยล้านนะครับส่วนค่าผลประโยชน์เท่ากันนะครับ
สองพันเก้าร้อยแปดจุดสาม ล้านบาท แต่ให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์
ให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณตามการศึกษาของมหาลัยเกษตรเนี่ยนะครับ
ก็จะได้ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดหกเจ็ด ล้านบาทนะครับ แล้วก็บริษัทก็ยื่นข้อเสนอมานะครับ
สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดหกเจ็ด ล้านบาทนะครับ ส่วนค่าตอบแทนรวมนะครับ
ค่าตอบแทนรวมทั้งเอ่อค่าแรกเข้าและค่าผลผลประโยชน์เอ่อ
และค่าแรกเข้าและก็ค่าค่าผลประโยชน์ตอบแทนรายปีนั้นนะครับ
ของ East Water ให้นะครับกับทางราชการคือกรมธนารักษ์ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสองจุดหกเก้า ล้านนะครับ
ส่วนถ้าเสนอส่วนถ้าเสนอตามราคาของบริษัทก็เท่ากัน สองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสองจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับ

ตัวเลขก็เหมือนกันหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าจ่ายค่าผลตอบแทน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรวมรวมค่า ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นเงิน หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ ตามผลของเอ่อ
มหาลัยเกษตรนะครับแต่ ถ้าตามใบเสนอราคาของบริษัทก็เท่ากันนะครับ
ส่วนบริษัทวงสยามก่อสร้างนะครับทุกอย่างก็เหมือนกันหมด
แต่เสนอนะครับผลตอบแทนที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะฉะนั้นตามข้อหกเนี่ยนะครับถ้าตามการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยนะครับ
ก็เป็น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท และนะครับ
ถ้า ถ้าคำนวณตามใบเสนอราคาของบริษัทก็ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า
จุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่ากันนะครับแต่ถ้ารวมนะครับผลประโยชน์รายปีและค่าแรกเข้าแล้ว
นะครับของบริษัทวงก่อสร้างนะครับเสนอให้รัฐ สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม ล้านจุด
เก้าสิบสามจุดศูนย์แปด ล้านบาทนะครับเอ่อดังนั้นนะครับ เอ่
ตามที่บอกว่านะครับ กรมธนรักษ์หรือผมหรือคณะกรรมการนะครับเอ่อ
ไม่รักษาผลประโยชน์นะครับ ของรัฐ นะครับ จึงเป็นไปไม่ได้นะครับ
แล้วผมขอกราบเรียนท่านยุทธพงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านท่านประธานนะครับว่า
ท่านบอกว่าผมไม่รักษาผลประโยชน์หรือกระทรวงการคลังโดยกรมธนรักษ์
ไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐนั้นนะครับในสามสิบปีนี้นะครับ
ท่านไปทำตัวเลขของท่านที่นึกขึ้นเองทำขึ้นเองนั้นนะครับ
ว่าในสามสิบปีจะได้กำไรนะครับ มีผลประโยชน์กำไร
หรือผลประโยชน์เนี่ยนะครับถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ
ถ้าท่านพูดแบบนี้แล้วก็จากข้อเท็จจริงในการประมูลครั้งที่สอง
เนี่ยนะครับที่ บริษัท อีสวอเตอร์ นั้นนะครับ
ได้เสนอมา สองหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท
ส่วนบริษัทวงเสนอมา สองหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาท
แล้วท่านคิดว่ามันจะได้มากกว่านี้อีกเนี่ยนะครับ
ท่านลองคิดย้อนกลับไปนะครับเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมานั้น
นะครับ บริษัท อีสต์ วอเตอร์ ได้ให้ผลตอบแทน สามสิบ ปีนั้น
กับรัฐบาลมาจนถึงวันนี้เนี่ย ยังไม่ถึงหกร้อยล้านเลย นะครับ
แทนที่ท่านจะไปคิดจะไปพูดปราศัยนะครับ
แล้วก็พูดที่จะมาไม่ไว้วางใจผมเนี่ยนะครับ
ว่าไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐนะครับไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐ
ท่านไปคิดดูที่ท่านพูด โน้มเอียงไปทาง อีสวอเตอร์นั้นเนี่ย
นะครับท่านรักษาผลประโยชน์หรือไม่สามสิบปีที่ผ่านมา
อีสวอเตอร์ได้จ่ายผลประโยชน์ให้กับรัฐหกร้อยล้านเศษ นะครับ
แต่สามสิบปีจากนี้ไปเนี่ยนะครับเขาจ่ายตั้ง สองหมื่นห้าพัน
หกร้อยกว่าล้านบาท นะครับแล้วท่านพยายามที่จะกดดันให้ยกเลิก
แล้วก็เปิดประมูลใหม่ ผมถามว่าถ้าเกิดการเปิดประมูลใหม่ขึ้นมาแล้ว
นะครับ แล้วถ้าหาก
ว่ามีการยื่นข้อเสนอมาเหมือนครั้งแรกคือ เก้าพัน กว่าล้านนะครับ
ใครจะรับผิดชอบกับเงินของรัฐที่ขาดหายไปนะครับ
และในการยื่นซองครั้งที่สองนั้นนะครับ นะครับ
และการยื่นซองตลอดจนการยกเลิกนะครับ
ในการประมูลครั้งที่หนึ่งที่ ที โอ อาร์ ไม่สมบูรณ์นั้นนะครับ
เมื่อกี้ผมก็ได้ได้อ่านคำฟ้องแล้วก็คำสั่งสารให้ฟังแล้วว่า
สารได้วินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับ
ว่ามันเป็นสิทธิ์นะครับ
ของคณะกรรมการนะครับ
ตามข้อแปด ที่ได้ให้สิทธิ์ไว้ว่าหากเกิด ปัญหาที่ไม่สามารถที่จะ
อำนวยความเป็นธรรมความโปร่งใส นะครับ
ได้แล้วนะครับก็ให้สามารถมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้
แล้วการยกเลิกนั้นนะครับ
วินิจฉัยของศาลจากการคุ้มครองชั่วคราวก็บอกแล้วว่า
มันไม่ได้ทำให้ใครเสียหายเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าคนหนึ่งบริษัทหนึ่งไปยึดถือ สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านคิวต่อปี
อีกบริษัทหนึ่งไปยึดถือนะครับ
ตาม ข้อศึกษาของมหาลัยเกษตรคือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคิวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านคิวนั้น
เพราะฉะนั้นตัวเลขของปริมาณน้ำซึ่งเป็นสาระสำคัญในต่อปีนั้น
ถ้าไม่เท่ากันนะครับจะไปพิจารณาราคา
จะไปพิจารณาราคาขั้นสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้
เพราะว่าตัดสินให้ใครอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องฟ้องร้องแน่นอน
เพราะมันไม่มีความเป็นธรรมนะครับไม่มีความเที่ยงตรงนะครับก็เลย
ก็เลยเกิดก็เลยเกิดประเด็นของ เอ่อการที่จะต้องยื่นในครั้งที่สอง

ก็ยังมีรัฐวิสาหกิจถือหุ้นอยู่
ถึงแม้ว่าจะมีการประปาถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
ในขณะเดียวกันมีเอกชนถือหุ้นอยู่
อีกประมาณห้าสิบกว่าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นั้น
ในนั้นนะครับยังมีบริษัทต่างชาติถือหุ้นอยู่อีกนะครับ
ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
ผมจะเรียน ท่านประธานด้วยนะครับว่า
บริษัทที่ ถือหุ้น ที่เป็นต่างชาตินั้นนะครับ

ตามที่ท่านประธานก็จะก็จะเห็นนะครับว่า
มีบริษัทต่างชาติอยู่ถึงสี่บริษัท
ที่ถือหุ้นนะครับใน East Water รวมแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วท่านลองคิดดูนะครับว่าสามสิบปีที่ผ่านมา

กับสามสิบปีจากนี้ไปเนี่ยนะครับการจ่ายผลประโยชน์ในการประมูลครั้งที่สองเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นที่ผ่านมานั้นนะครับทรัพย์สมบัติ ผลประโยชน์ของชาติ
หายไปไหนผมจะฟ้องประชาชนนะครับผมจะฟ้องประชาชน
แล้วท่านนะครับ ยังมากล่าวหา ทำให้ข้าราชการกระทรวงข้าราชการกรมธนารักษ์
ได้เสียกำลังใจเพราะว่าเขาได้ดูอย่างรอบคอบได้ตรวจสอบ
ระเบียบกฎหมายในทุกขั้นตอนแล้วนะครับว่าไม่เป็นธรรม
เพราะฉะนั้นในครั้งแรกจึงจะต้อง จึงจะต้องยกเลิก

ประกาศคัดเลือกในครั้งที่สอง
ถ้ามันไม่มีความเป็นธรรมจริงแล้ว
หรือถ้ามันไม่เกิดความยุติธรรมกับ อีสวอเตอร์ แล้ว
ทำไมในการประกวดในการยื่นข้อเสนอครั้งที่สอง
ถึงเสนอมาถึงนะครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อย กว่าล้าน นะครับ

และ เสนอเงื่อนไข
ให้ผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มมาทันทีเนี่ย
กับครั้งแรกเสนอมาเพียง
เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมยังต้องยืนยันว่าผมยังชื่นชม
ในคณะกรรมการนะครับของกรมธนารักษ์
ที่ทำงานด้วยความเที่ยงตรง

และยึดผลประโยชน์ของชาติและของประชาชน

ทั้งทั้งที่ถูกท่านกดดันมาโดยตลอด

และอีกประการหนึ่งที่ท่านบอกว่า
จะทำให้พี่น้องชาวภาคตะวันออก

และพี่น้องที่ใช้น้ำเพื่อการอุปโภค
บริโภคในภาคตะวันออก
โดยผ่านท่อส่งน้ำของกรมธนลักษณ์
อีกหน่อยจะเกิดความเสียหายนะ

นะครับใน ที โอ อาร์ ในครั้งที่สองนั้น
ได้กำหนด ค่าน้ำในตลอดสามสิบปี
ต้องไม่เกินสิบบาทเก้าสิบแปดสตางค์ต่อลิตร
ถามว่าแล้วที่ผ่านมาสามสิบปี
อีสวอเตอร์เก็บค่าน้ำ
สำหรับภาคตะวันออกท่อส่งน้ำของกรมธนารักษ์
คิวละเท่าไหร่นะครับ

อันนี้เป็นขั้นต่ำ สิบสองบาทกว่า
และมีขั้นสูงถึงยี่สิบหกบาท

ผลประโยชน์ของรัฐ ไปไหน
ถ้าท่านเป็นผู้แทนประชาชน
สมควรที่จะไปตรวจสอบ
ว่า รัฐเสียผลประโยชน์ไปขนาดนั้นเนี่ย

นะครับไปตรวจสอบนะครับ ไม่อย่างนั้นเรากินภาษีของประชาชน นะครับ
เสียดาย นะครับผมจึงขอกราบเรียนเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ผมขออนุญาต ใช้สิทธิพาดพิงที่ท่านดรสันตินะครับ บอกว่าผมเนี่ย ไอ้เรื่องว่าไปกำไรมาจากไหนเยอะแยะนะครับผมไปเอาตัวเลขมาจากไหนผมนึกขึ้นเอาเองนะครับทำขึ้นเอาเองนะครับซึ่ง จะทำให้ผมเนี่ยเสียหายเพราะมีการถ่ายทอดสดครับ
ประธานครับท่านประธานครับผมขออนุญาต ได้ ขึ้นสไลด์นะครับ
ที่ ท่านสันติเนี่ยดรสันติบอกผมว่าไปเอามาจากไหน
ที่บอกกำไรเยอะแยะเป็นหลายหมื่นล้าน หน้าสามสิบสามครับ
ขอเจ้าหน้าที่ขึ้นเลยครับ ว่ารายได้ของโครงการนะครับ
ตามร่างสัญญาเนี่ยนะครับ ที่ ดรสันติเป็นประธานที่
คณะกรรมการราชบัสดุเนี่ยที่กำลังจะเซ็นกับวงสยามเนี่ย
นี่นะครับสัญญาสามสิบปีนะครับวันหนึ่งเนี่ย
ขายน้ำดิบนะครับ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ปีนะครับ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ผมเรียนท่านประธานครับว่าทุกอย่างเนี่ยผมมีเอกสารประกอบ
อัตราค่าน้ำดิบเนี่ย สิบจุดเก้าแปด บาทต่อลูกบาศก์เมตร
ปีเนี่ยรายได้ทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
ต่อเลยครับ ท่านประธานครับ
กำไรนะครับ ต้นทุนเนี่ยนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อลูกบาศก์เมตร

ซึ่งตรงนี้เนี่ยกำไร
ถามบอกว่าท่านจะเอากำไรไปทำอะไรเยอะแยะนะครับ

ผมเอามาจากสัญญาที่ท่านกำลังจะเซ็นนะครับดรสันติ
ปีกำไร สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้าน
คนเดือดร้อนคือประชาชนผู้ใช้น้ำ

ทำไมท่านไม่เปิดประมูลทั่วไป
ทำไมท่านต้องไปใช้วิธีการคัดเลือกแล้วก็ไปเรียกบริษัทเนี่ยนะครับที่ท่านอยากจะเรียกเนี่ย
ทำไมบริษัทใหญ่เนี่ยท่านไม่เลือกครับ
ขอสไลด์สุดท้ายครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ใบเสร็จใบนี้เนี่ยดรสันติท่านต้องตอบท่านไม่ตอบผมเลย
แต่พอวงสยามชนะวันจะมาเซ็นสัญญาเนี่ยท่านให้แบ่งจ่ายเป็นสองครั้งครับ
วันเซ็นสัญญาในงวดที่หนึ่งครับ ห้าร้อยแปดสิบล้าน จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วงวดที่สองนะครับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์
ล้านเนี่ย ท่านให้มาจ่ายหลังจากส่งมอบท่อทั้งหมดเนี่ย ทำไมท่านไม่บอกคนอื่นเขาแต่แรกครับว่าท่านให้ผ่อนอย่างนี้ได้ นะครับเขาจะได้สู้ราคานะครับ
แต่สำคัญที่สุดเนี่ย แล้วดรสันติท่านเป็นประธานที่ที่คณะกรรมการที่ราชพัสดุแล้วท่านไปอนุมัติครับ
ทำไมท่านไม่เรียกพวกนี้เข้าไปแข่งขัน
นี่แหละคือผมต้องการคำตอบครับท่านไม่ไปอ่านอย่างอื่นนะครับ
แต่ผมสนใจว่าทำไมท่านไม่เปิดประมูลทั่วไปขอบคุณครับ
ครับขอแจ้งท่านสมาชิกนะครับเมื่อสักครู่ ระบบ เตือนภัยเรื่องไฟผิดพลาดนะครับ
ระบบผิดพลาด เกี่ยวกับระบบน้ำก็เลยแจ้งเตือนไฟแบบผิดพลาด
ไม่ต้องตกใจกังวลอะไรนะครับ เชิญท่านรัฐมนตรีสันติครับ
ครับ กลับเรียนนะครับท่านประธานครับ
ก็ขอตอบท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียร นะครับผู้แทนราษฎรนะครับ
ว่า เอ่อเรื่อง นะครับของการไม่เปิดประมูลทั่วไป นะครับ
อันนี้เป็นที่ของราชพัสดุ นะครับ
ก็จะใช้พรบที่ราชพัสดุว่าด้วยนะครับ
การหาประโยชน์ในที่ราชพัสดุนะครับ
โดยนะครับผมได้กลับเรียนตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ว่านะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญ
ทาง กรมธนรักษ์นะครับ
จึงได้ตั้งคณะกรรมการนะครับในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อมีข้อสรุปความเห็นว่านะครับ
จะต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาเป็นที่ปรึกษา
มาทำการวิเคราะห์นะครับในเรื่องการดำเนินการโครงการนี้นะครับ
ก็โดยได้คัดเลือกมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ที่เป็นผู้ที่จะมาศึกษาให้คำแนะนำให้กับคณะกรรมการนะครับ
ในครั้งนี้ซึ่งผมได้กราบเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ว่าทำไมนะครับเพราะว่าคณะกรรมการ นะครับ
มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้ เสนอแนะในคำปรึกษามาว่านะครับ
ให้ใช้วิธีที่สามนะครับก็คือวิธีคัดเลือกนะครับ
ซึ่งนะครับทางทางคณะกรรมการธนรักษ์และมหาลัยเกษตรเนี่ย
ก็เห็นพ้องกันนะครับเห็นพ้องกันว่านะครับ
คล้ายๆกับการประมูลแตรนะครับก็มีการประมูลแข่งขัน
ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับการที่บริษัทอีสวอเตอร์
จ่ายค่าผลตอบแทนนะครับสามสิบปีประมาณหกร้อยล้านนั้นนะครับ
และเมื่อยื่นข้อเสนอในครั้งแรกนะครับถ้าคำนวณปริมาณน้ำ
ตามที่มหาลัยเกษตรคำนวณไว้เนี่ยนะครับ
บริษัท อีสวอเตอร์ ก็ให้มา หกพัน กว่าแต่บริษัทวงนี้ก็ให้มา เก้าพัน กว่านะครับ
แต่ จะให้ใครนั้นก็คงต้องไม่ได้เนื่องจากปริมาณน้ำมัน
มันไม่มีความเป็นมาตรฐานนะครับก็เลยจึงจะต้องยกเลิกนะครับ
แล้วก็เปิดประมูลใหม่ผมจะเรียนท่านยุทธพงศ์อีกนิดนึงนะครับ
โดยผ่านท่านประธานนะครับว่า เอ่อเมื่อก่อนที่จะมีการที่จะเปิดประมูลนะครับ
สรรหาผู้ที่จะมาบริหารและมาเช่านะครับท่อส่งน้ำที่จะไปบริหารจัดการน้ำนั้นนะครับ กรมธนารักษ์
กรมธนารักษ์ได้ตั้งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างนะครับ
ของระบบส่งน้ำของภาคตะวันออกนะครับในโครงการนี้นะครับ
ปรากฏว่านะครับปรากฏว่านะครับ
ในวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ
กรมธนารักษ์นะครับได้มอบให้นางเข็มฤดีจันคงเจ้าหน้าที่
ผู้ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมธนารักษ์เข้าแจ้งความร้องทุกข์

นักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ ในกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวแพร่หลายในสื่อออนไลน์ในลักษณะที่ว่า
มีผู้บริหารระดับสูงของบริษัท อีส วอเตอร์ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้างานให้ work from home
ไม่ต้องเข้าพื้นที่ เพื่อ ไม่ให้มีคนให้ข้อมูลได้ ในลักษณะที่อาจจะเป็นการขัดขวางต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์ตามมาตราหนึ่งสามแปด นะครับ
ที่เข้าตรวจพื้นที่นะครับทั้ง ทั้งสองแห่งพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองและพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัด
จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะครับ และในครั้งที่สองนะครับในครั้งที่สอง
กรมธนารักษ์ได้มอบหมายให้นายนพดลธรรมโมเป็นผู้แทนในการร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม
และประสานกับ ประสานงานคดีกับพนักงานสอบสวนร่วมกับนางเข็มฤดี
ลงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาสองห้าหกห้า นะครับ
นายนพดลได้ไปบันทึกถ้อยคำพนักงานสอบสวนที่สถานี
ตำรวจนครบาลบางซื่อเป็นคดีอาญานะครับทั้งสองทั้งสองครั้ง
ในครั้งที่สามวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้ากรมธนารักษ์
ได้แจ้งให้สำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดชลบุรี
เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีตามที่ ตามตามสถานีท้องที่ที่เกิดเหตุ
และในครั้งที่ในครั้งที่หกนะครับสถานีเอ่อ
ในครั้งที่สี่นะครับสำนักงานธนรักษ์พื้นที่ชนบุรี
ได้มอบหมายให้ในอาทิตย์เกมชัยภูมิเป็นผู้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษ

การที่มีการตัดต่อท่อส่งน้ำ ที่เคยเชื่อมต่อไว้เดิมออกจาก ท่อที่

ได้ต่อท่อส่งน้ำ

มากล่าวหาคณะกรรมการมากล่าวหาเจ้าหน้าที่ของกรมธนารักษ์ได้อย่างอย่างไร
ท่านรู้หรือไม่ว่าคณะกรรมการที่ราช นะครับคณะกรรมการที่ราชนะครับ
ที่เขาอนุอนุมัติ นะครับ ราคาที่ คณะกรรมการส่งเข้าไปในคณะกรรมการที่ราชนั้น
เขาอนุมัติราคาว่าถ้าเป็นราคาอย่างนี้ยุติธรรมแล้วเนี่ย
ก็ให้กรมธนลักษณ์ นะครับ ไปเซ็นสัญญาได้
แต่ทั้งนี้ นะครับจะต้อง นำข้อสังเกตของสำนักงานอัยการทั้งสิบสามข้อ
มาประกอบนะครับและก็มาดำเนินการให้ครบถ้วนถึงจะเซ็นสัญญา
เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงเลย
มีอายการเป็นผู้ตรวจสอบดูแล
และเรื่องนี้นะครับ การคุ้มครองชั่วคราวของศาลก็ได้บอกไว้แล้ว
ว่า ทางกรมธนรักษ์ ได้บอกแล้วว่าจะนะครับ
ว่าจะปฏิบัติตามข้อสังเกต ของอัยการในทั้งสามสิบ ทั้งทั้งสิบสามข้อนะครับ

และในที่ประชุมคณะกรรมการที่ราชก็ยังกำชับ
กรมธนลักษณ์ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย
ตามประกาศและรวมถึงประกาศของคณะรัฐมนตรีทั้งหลายทั้งปวงด้วย
ถึงจะดำเนินการนะครับ เอ่อได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านบอกว่าเอาแล้วทำไมไม่ไม่ไม่ประกวดราคาเป็นการทั่วไป
ก็ได้บอกแล้วไงว่ามันเป็นโครงการที่มีความสำคัญ
ถ้าหากว่านะครับได้
ผู้ที่ชนะการประมูลแล้วไม่มีความรู้ในเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำแล้ว
กรมธนรักษ์ต้องมีความรับผิดชอบในการดำเนินการ
แล้วที่บอกว่ามันเร่งรีบ นะครับ
สามปีแต่ นะครับ แต่กรมธนรักษ์นะครับก็ดำเนินการนะครับ
ในการหาผู้ที่จะมาเช่าบริการบริหารจัดการน้ำตรงนี้นะครับ
ก่อนประมาณ สองปี นะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่จะไป
รับมอบรับส่งท่อส่งน้ำทั้งหลายทั้งปวงท่านก็บอกแล้วมีตั้งหลาย
ร้อยกิโลเมตร นะครับต้องใช้เวลานะครับให้ได้เซ็นสัญญาเสียก่อน
สักปีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ผู้ที่ได้รับสัญญาเนี่ยนะครับ
จะได้เข้าไปถ่ายโอนในขั้นตอนต่างๆในท่อส่งน้ำในตรวจสอบ
รวมทั้งระบบควบคุมระบบวอลูมนะครับและมันก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง
สำหรับผู้ที่แพ้การประมูลไปผู้ที่แพ้การยื่นเสนอราคาไป
นะครับดังนั้นเนี่ยนะผมถึงบอกว่าเอ๊ะแล้วท่านทำไมถึง
เอ็นเอียงได้ขนาดนี้นะครับแล้วท่านบอกให้ประมูลทั่วไป
แล้วท่านก็ยกตัวเลขของไอ้เจ็ดหมื่นล้านขึ้นมาเนี่ยนะครับ
จากหกร้อยล้านนะครับสามสิบปีเป็นสองหมื่นห้าพันหกร้อยกว่าล้าน
เนี่ยนะครับยังไม่มีความโปร่งใสยุติธรรมอีกหรือ นะ
แล้วท่านก็เป็นคนบอกเองนะครับว่าปริมาณน้ำเนี่ย
ที่ท่านไปคิดของท่านขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านอาจจะอิงอะไรผมไม่ทราบ
ว่าวันละหกแสนคิวถ้าท่านกินเงินเดือน ของประชาชน
ท่านก็จะต้องไปตรวจสอบซิว่าไอ้สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผลประโยชน์ตามที่ท่านพูดถึงอะนะตั้งหลายหมื่นล้านเนี่ย
มันไปไหนใครเอาไปโดยเฉพาะนะครับบริษัท อีสต์ วอเตอร์ มีต่างชาติถือหุ้นอยู่ถึง
ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นไหมครับว่าเงินเนี่ย
ไหลออกนอกประเทศไปเท่าไหร่นะครับและนะครับจ่ายมาจ่ายให้กับรัฐ
เพียงหกร้อยล้านเนี่ยเงินที่เหลืออีก สองหมื่น กว่าล้านเนี่ย
ไปไหนท่านกับผมจับมือกันช่วยกันไปดูดีกว่าไหม
ว่ามีการช่อกงอะไรเกิดขึ้นนะครับเรากินเงินเดือนของประชาชนเช่นเดียวกัน
เราช่วยกันพิทักษ์นะครับผมนะครับขอเรียนท่านตรงๆว่า
ก็ดีวงสยามก็ดีไม่เคยเจอกันกับผมนะครับ
โทรศัพท์ก็ไม่เคยเจอนะครับไม่เคยมีนิติสัมพันธ์ใดใดร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมผมจะไปเอื้อใคร ผมมีฐานะของผมพอสมควรอยู่แล้ว
ไม่มีความจำเป็นต้องไปเอื้อใคร นะครับผมเอื้อ ให้ผลประโยชน์ของรัฐ
เต็มที่ให้พี่น้องชาว อีสเอ่อชาวเอ่อชาวตะวันออกอีเอ่อ
อี อี ซี นะครับให้ได้รับนะครับราคาของน้ำนะครับ
ที่เขาอุปโภคบริโภคและไปใช้ในการอุตสาหกรรม
ในราคาที่มีความเสถียรคือ สิบ บาท เก้าสิบแปด สตางค์
ตลอดระยะเวลาสามสิบปีเป็นขั้นสูงแต่ที่ผ่านมาสามสิบปีนั้น
ขั้นต่ำนี่สิบสองบาทกว่านะแล้วขั้นสูงเนี่ยเอ่อ
เท่าที่ผมเห็นรายงานเนี่ยมีถึงยี่สิบหกบาท นะครับ
อย่างนี้เหรอไม่พิทักษ์ไม่รักษานะครับ
สร้างความเสถียรภาพให้กับชาว ตะวันออกหรือ อี อี ซี นะครับ
แล้วเพิ่มขึ้นมาทีเดียว สองหมื่น กว่าล้านเนี่ย
คณะกรรมการของกรมธนรักษ์นะครับไม่มีความตั้งใจเสียสละเหรอ
แล้วไปรับอะไรกับใครมาอย่างไรนะครับ
มีเหรอทุจริตถ้าทุจริตเนี่ยนะครับ
รับไปตั้งแต่ตอน หกพัน เก้าพัน แล้ว นะครับทำไมจะต้องมาประกวดราคาใหม่
นะครับขอเรียนให้ท่านรับทราบไว้ด้วยขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ท่านประธานครับผมใช้เอ่อ
เรียนท่านประธานครับผมใช้สิทธิ์ตามข้อหกสิบเก้าครับ
ท่านประธานครับ เรียนท่านประธานครับ ผมยุทธพงศ์จรัสเสถียร สิทธิ์สิทธิ์เรื่องอะไรตามข้อหกสิบเก้าครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ผมขอใช้สิทธิ์นะครับตามข้อหกสิบเก้านะครับ
เนื่องจากว่าผู้อภิปรายนะครับได้ ใส่ร้ายแล้วก็เสียดสีผมครับ
ท่านประธานครับคือผมเนี่ยมีประเด็น ว่า ดรสันติเนี่ยนะครับ
ท่านไปเอื้อประโยชน์นะครับให้กับบริษัทที่ชนะคือบริษัทวงสยามเนี่ย
แล้วท่านบอกผมว่า ผมไปเอาข้อมูลมาจากไหน
ไปเอาเอกสารมาจากไหนตัวท่านเองท่านยังไม่รู้เรื่องเลย
ผมขออนุญาตขึ้นสไลด์ครับที่ผมได้ขึ้นไว้ก่อนแล้วครับ
เพื่อชี้แจงครับท่านประธาน ครับ สไลด์เดียวครับท่านประธานครับที่ จริงท่านท่านยุทธ
ท่านยุทธพงศ์ครับความจริงแล้วนี่ก็ต่างคนต่างชี้แจง ครับผม
มันอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมดนะครับ ท่านได้นำนำเสนอสไลด์แผ่นนี้ไปแล้ว
นะครับก็ไม่จำเป็นต้องต้องต้องนำมาเสนออีก
มันเป็นการซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ส่วนเรื่องที่มันจะตรงกันท่านประธานครับ
ไม่ตรงกันนี่เดี๋ยวท่านฟังก่อนครับ เพื่อให้ท่านสันติ
ท่านได้ทราบนะครับเพราะท่านจะได้ไปดำเนินการต่อ
ขอแผ่นเดียวหนึ่งนาทีครับ คือการอภิปราย การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับท่าน
มันก็เป็นเหตุผลของแต่ละฝ่าย มันไม่ใช่ว่าจะโต้เถียงกันไปจนกระทั่งหาข้อสรุป
วันนี้ไม่มีข้อสรุปนะครับไม่มีใครถูกใครผิด
เพียงแต่ว่าท่านสมาชิกเป็นผู้ฟังวันสุดท้ายก็โหวตลงคะแนนกันเท่านั้นนะครับ
ฉะนั้นนี่มันไม่ใช่พาดพิงหรอกครับในเมื่อท่านยุทธพงศ์อภิปรายก็พูดถึงชื่อท่านรัฐมนตรีสันติ
ท่านลำตีสันติชี้แจงก็ต้องพูดถึงท่านก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ

หน้ายี่สิบสี่ครับแผ่นเดียวสั้นๆครับ

นี่เป็นเอกสารของกรมธนารักษ์ครับ

เพราะว่าเมื่อสิบสี่มีนาหกห้าเนี่ยท่านเป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุเนี่ย
ท่านเห็นชอบแล้วนะครับให้บริษัทวงสยามเนี่ยไปลงนามในสัญญา
วันที่สามพฤษภาปีหกห้าเพียงแต่เรื่องนี้มันโดนเบรกไว้
ท่านสันติท่านไปตรวจสอบแล้วกันครับเอกสารเนี่ยเป็นของกรมธนารักษ์
อยู่ในร่างสัญญานะครับที่กำลังจะลงนามเนี่ยนะครับ
แล้วก็ถ้าท่านเป็นลำตีแล้วท่านไม่รู้เรื่องแบบนี้นะครับ
ท่านออกไปเถอะครับลาออกไปเถอะครับขอบคุณครับ
ท่านสมาชิกครับก็มีท่านรัฐมนตรี
ครับ ท่านประธานพบผมขอนิดเดียวครับ

ครับ ผมได้เรียนท่านแล้วนะครับว่านะครับ
คณะกรรมการที่ราชที่อนุมัติให้ไปทำสัญญา
เนื่องจากว่าราคานั้นนะครับ
รัฐได้ประโยชน์นะครับ
และนะครับให้ยึดถือข้อสังเกต นะครับ

และให้ยึดถือระเบียบ
ยบกฎหมาย อย่างเคร่งครัดถึงจะเซ็นสัญญาได้ นะครับเพราะฉะนั้นมีสิ่งใด
ที่ไม่ถูกต้อง ไม่ตรง
ก็ย่อมที่จะเซ็นสัญญาไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ท่านอย่าอคติ
เพราะท่านต้องฟังผมได้ชี้แจงท่านไปแล้ว
ว่านะครับมีข้อสังเกตของอัยการ นะครับมาสิบสามประเด็น
เพราะฉะนั้นนะครับคณะกรรมการที่ราชที่ผมเป็นประธานเนี่ย
ท่านรู้ไหมครับว่ามีประหลัดกระทรวงถึงห้ากระทรวง
มีอธิบดีถึง สองสาม คน
คนเหล่านี้ ผมชี้นำไม่ได้หรอกครับ ทุกคนเก่งกว่าผม
เป็นข้าราชการเป็นข้าราชการประจำระดับสูงที่มีความสูงส่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครไปรับงานอะไรใครมาเนี่ยผมไม่สนใจหรอก
แต่ผมก็อธิบายชี้แจง
ให้พี่น้องในสภาได้รับทราบและพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย
ได้รู้ว่ารัฐมนตรีช่วยคลังนั้น
ไม่ได้มีอำนาจไปสั่งการอะไรมากมายเลย
ผมนั้นเป็นเพียงผู้กำกับดูแลนะครับกรมธนารักษ์
และเป็นประธานนะครับคณะกรรมการที่ราช
ที่ท่านอาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมายเท่านั้น
ผมไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายเลย
จะสั่งอะไรสักอย่างยังไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นผมก็ได้แต่กำกับให้กรมธนรักษ์
และกรมที่ผมดูแลอยู่ทำงานด้วยความโปร่งใส
ตามระเบียบกฎหมายนะครับอย่างถูกต้องเท่านั้นเอง